พาคุณผู้ชมไปเปิดตำนานเรื่องราวความเชื่อความศรัทธาของเรากันนะคะ

หลังจากที่เราไปสถานที่ที่เขาล่ำลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์มาแล้วหลายต่อหลายที่นะคะ
เมื่อวานนี้เรานำเสนอกันไปแล้วเรื่องของความศรัทธาเกี่ยวกับองค์พญานาค

นำทีมมาโดยนี่เลยพิธีกรหนุ่มของเราอีกหนึ่งคนนะคะคุณรอนพัทรพลนั่นเองจ้า
พระประธานของวัดจองคาด้วย
ซึ่งเขาบอกว่าจำลองมาจากพระมหามายมุณีแห่งมันดาเล
หนึ่งในห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดแห่งเมียนมาเลยนะคุณ ครับ
แล้วก็จะพาไปขอพรกันต่อกับนัทโบยีหรือองค์เทพทันใจค่ะ
ซึ่งองค์นี้เนี่ยเป็นองค์แรกแห่งนครลำปางเลยนะคุณผู้ชม
แล้วเทพทันใจองค์นี้นะคะสร้างจากหยกขาวที่นำมาจากเมืองมันดาเลเช่นกัน
ศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนดูได้จากผ้าแพร่เจ็ดสีที่แขนของท่านนะคะคุณ
จากนั้นนะคะรอนจะพาไปชมความงดงามอลังการจากธรรมชาติ
กับวิวสวยบนยอดเขาที่วัดพระธาตุดอยพระชาญ
พร้อมชมงานฝีมืออันละเอียดประนีต
โบสถ์ที่สร้างด้วยงานลายปูนปั้นแบบทั้งหลังเลยค่ะ

ต่อด้วยไปขอพรกับรูปปั้นแม่ย่าสุมาลีในชุดสีม่วง
เต็มไปด้วยผ้าแพร่แล้วก็พวงมาลัยค่ะ
นี้เนี่ยนะถูกสร้างจากนิมิตของท่านเจ้าอาวาส
ทำให้จุดนี้กลายเป็นอีกหนึ่งจุด
ที่หลายคนต่างพากันมากราบไหว้ขอพรกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
อยากให้รอติดตามกันในรายการของเรานะคะ
กับรายการโอ้โหไทยแลนด์
วันอาทิตย์เที่ยงครึ่งค่ะ